ต้อนรับเข้าสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย

รถไฟบางซื่อและสถานีกลาง

ร้านก๋วยจั๊บที่มีชื่อว่าก๋วยจั๊บสาม
ทุ่ม อ้าวแล้วมาไปตอนนี้ตอนนี้ประมาณบ่ายบ่ายสองแล้วจะบ่าย
ใช่สงสัยทำไมซื้อสามทุ่มอะไรอย่างนี้
คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาเปิดตอนสามทุ่ม

แต่ว่ามันแค่ชื่อแต่ว่าตอนนี้เขาเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้า
เขาจะบอกว่าเขามีถึงหกสาขาแล้ว

วันหนึ่งใช้หมูประมาณ๑๒๐กิโล
แล้วก็เส้นก๋วยจั๊บเนี่ยเฮียใช้ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบกิโล

นี่แหละครับก๋วยจับสามทุ่ม
ร้านเด็ดที่ตั้งอยู่บริเวณชาญชาลาของสถานีรถไฟบางซื่อ
เห็นเป็นร้านเล็กริมรางรถไฟแบบนี้
แต่ยอดขายเนี่ยไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ
ด้วยความอร่อยที่ส่งต่อจากรุ่นพ่อมาสู่รุ่นลูก
ที่ยังคงความเข้มข้นของน้ำซุป
พร้อมกับเส้นเหนียวนุ่มและเครื่องที่แน่นเต็มชาม

จนตอนนี้สามารถขยับขยายได้ถึงหกสาขาในเวลาห้าปี

ลับความรวยของเขาคืออะไร
เราตามเฮียป้องและน้องจ๊ะไปคุยกับเขากันเลยครับ

เที่ยงคืน ใช่ อ๋อที่นี่คือสาขาแรก
จะบอกนะว่าสถานีบางซื่อนี้มาเปิดตามร้านเขานะ

ทำไมเปลี่ยนถึงมาเปลี่ยนเป็นกลางวันนะคะ

ตอนนี้ก็เลยขายตั้งแต่กี่โมงนะคะเปิดกี่โมง
ตอนนี้แปดโมงเช้าเลิกเที่ยงคืนค่ะ
มีก๋วยจับอะไรที่แบบคนมาถึงแล้วต้องสั่งแบบสั่งเลยอะ
เด็ดของร้านที่เด็ดคือหมูกรอบเต้าหู้ ใช่ค่ะ ชามเท่าไหร่คะ

เกือบสิบอย่างค่ะมีปอดแล้วก็ไข่
ตับไส้หัวใจเต้าหู้หมูกรอบค่ะ
ที่เด็ดร้านเนี้ยพี่อยากรู้ว่าอยู่ที่อะไรอะ
หมูกรอบกรอบแล้วก็เส้นแล้วก็น้ำซุปค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเส้นทำเส้น
เพราะก๋วยจั๊บเนี่ยจุดเด่นก็คือเส้นของมันว่าเป็นเส้นแบบ

วน ค่ะ แหม รีบขอสูตรกันเลยนะครับเฮียป้องน้องจ๊ะ
ซึ่งพี่หมวยก็ไม่มีกั๊กบอกเคล็ดลับเราทั้งเรื่องของการต้มเส้น
ไปจนถึงการทำน้ำซุปที่เด็ดของร้านแต่วัตถุดิบอาจจะเยอะสักหน่อย
คงต้องให้พี่หมวยเตรียมของไปก่อน
ส่วนตอนนี้เราจะขอพาไปกันที่จังหวัดราชบุรี
เพราะที่นี่เนี่ยเขามีร้านขนมจีนรสเด็ดที่มีน้ำยาให้เลือกชิมหลากหลาย
ที่สำคัญเนี่ยครับกำลังโด่งดังในโลกโซเชียล
อย่างร้านเจ๊ติ๊กโคตรขนมจีนกับแม่ค้าปากจัดแต่ใจดีใจดี
ให้กินผักกันฟรีเยอะท่วมหัวแบบนี้เลยล่ะครับ

โอ้โหมึงมึงไม่รู้จักจริงๆนะไอ้นี่คืออะไร ไม่รู้ ตายแล้วมึงไม่ต้องมีผัวหรอกโง่ ไฟมังลักจ้ะ โอ้โหเฮ้ย อ๋อ โอ้ยค่อยๆคุย

ได้ครับเจ๊ติ๊กว่าแต่ที่ร้านของเจ๊ติ๊กเนี่ยมีน้ำยาอะไร
บ้างล่ะครับ มีน้ำยาใต้ มีน้ำยากะทิ มีน้ำยาป่า

แต่ที่เห็นผักเยอะขนาดนี้ขายหรือให้กินฟรีกันล่ะครับ
เฮ้ยให้กินฟรี ให้กินฟรีเลยนะ
กูจะแจกก็แจกตอนเก็บร้านตอนที่กูเก็บร้านกูวันไหนกูไม่เอาก็
ให้กินฟรีๆแบบนี้แค่มากินผักอย่างเดียวก็คุ้มแล้วล่ะครับ
แบบนี้มีผักอยู่กี่ชนิดล่ะครับเนี่ย
มันก็ประมาณสักห้าหกสิบ เยอะมาก โดยมากมันจะเป็นพวกสมุนไพรทั้งนั้นของดีๆ ทั้งนั้นอ๋อ อืม
ดอกขเจียวขาวค่ะ แก้ให้โรคหนึ่งดันทุลังก็ได้ค่ะ
แล้วคนที่ไม่ชอบกินผักทำยังไงล่ะครับ
คนที่ไม่เคยกินผักนะมาร้านกูนะรับรอง
กูบังคับให้เขากินหมดแหละ ไม่กินไม่ได้ กูเรียกตำรวจจับ จะแจ้งตำรวจจับ
กันเลยเหรอ งั้นลองไปฟังจากเสียงลูกค้ากันดู

ว่ามีผักเยอะขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้าง โอ้โหเลยค่ะ แฟนเราบอกว่าโคตรเยอะเลย อืมอร่อยค่ะโอเค ค่ะ อ่า มีผักให้ผักเยอะครับ แล้วก็ถูกอร่อยครับ
เรียกว่าถูกอกถูกใจลูกค้าจริงๆเลยนะครับ
แบบนี้เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่อะไรบอกหน่อยได้ไหมครับ
กูไม่เคยตวงเพราะกูไม่มีเคล็ดลับไม่มีอะไร

เราอยากกินรสเนี้ยกูก็ทำรสนี้ แค่นี้ไม่มีอะไรเลย
แต่ก็ทำขนมจีนออกมาอร่อยใช้ได้เลยนะครับเนี่ย
และอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ร้านของเจ๊ติ๊กโด่งดังในโลกโซเชียลก็คือ

เคยมีคนบอกว่าเจ๊ติ๊กเนี่ยพูดไม่เพราะบ้างหรือเปล่าล่ะครับ
มึงจะถือสากูเลยกูเป็นอย่างนี้กู
ปุ๊บปุ๊บแล้ว ลูด
ก็เรียกว่ากลายเป็นเอกลักษณ์ของร้านไปเลยนะครับ
แล้วแบบนี้เมื่อก่อนเนี่ยเจ๊ติ๊กเคยทำอาชีพอะไรมาก่อนล่ะครับ
ดิฉันนี่เป็นช่างเสริมสวยนะคะเขาไล่ที่ไล่ร้าน
ต้องมาหันเหเป็นแม่ค้า
ชีวิตพลิกผันไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับ
แล้วพอหันมาเปิดร้านขนมจีนแล้วช่วงแรกๆเนี่ยขายเป็นยังไงบ้างล่ะครับ
เยอะไหม เลือดตาแทบกระเด็น เปิดครั้งแรกนะ ขาดทุนนะ
บาทวันละสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทสี่สิบบาท
จนมาได้กำไรวันละห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อย

สู้มาก ก็สู้มาไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับเนี่ย
ถ้างั้นให้เจ๊ติ๊กฝากข้อคิดไว้หน่อยดีกว่าครับ เพื่อนแม่ค้าด้วยกันแล้วที่กำลังจะท้อถอย
อย่าท้อ ขอให้สู้ ขอให้อดทนนะคะ เชื่อฉันเถอะค่ะ
ยังไงมันมันต้องดีขึ้น แล้วถ้าใครอยากจะมาชิมขนมจีนของเจ๊ติ๊ก
อยู่ข้างโรงพักตรงข้ามไปรษณีย์สี่แยกโลตัสนะ มาง่ายมากเลยค่ะ
ช่วงหน้าใครอยากรู้ว่าเส้นก๋วยจั๊บรวมถึงน้ำซุปที่ว่าเด็ดของร้านก๋วยจั๊บสามทุ่มเขาทำกันยังไง
อดใจรอสักครู่เดี๋ยวกลับมาห้ามพลาดครับ
ไม่ถึงสองเดือนก็เสียค่ะ
ขออะไรหลวงปู่แล้วแบบที่เกิดปาฏิหาริย์เลยอะ
งัวควายอะไรหายก็ บนท่านก็ได้เลยค่ะ
ต้องพูดถึงคุณสมบัติของการเป็นเจ้าของร้านก่อน

ตอนนี้ก็ได้เวลาเปิดเคล็ดลับความอร่อยกันแล้ว
ซึ่งอย่างแรกเลยที่สร้างชื่อให้กับร้าน
ซึ่งวิธีการต้มเส้นให้เหนียว

ให้พี่หมวยสอนกันเลยครับ
เราเห็นเป็นแป้งแผ่นแป้งอย่างนี้

แล้วค่ะแล้วก็มาต้มเนี้ยค่ะต้มด้านนี้
ที่มันเป็นแบบพับแบบนี้เราต้องมาคลี่ก่อนนะคะ
คือซุยมันก่อนใช่ไหมให้มันลวนมันก่อน.
เพราะเราไม่คลี่มันก่อนเนี่ยคุณจะบอกเลยว่ามันจะแบบม้วนติดกันไปเลยนะ

อันนี้เราต้องคนตลอดเวลาเลยไหมคะ
คนม้วนม้วนเสร็จแล้วก็ปิดฝาหม้อใช่ค่ะ

พอหลังจากนั้นก็มาคนคนเสร็จแล้วก็ใส่แป้ง

ใช่ค่ะแป้งมันที่จะใส่ขั้นตอนสุดท้ายอะค่ะ

ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะละลายน้ำก่อนลงหม้อค่ะ

แล้วอันนี้ใช้เวลาประมาณกี่นาทีคะพี่หมวย

นี่ฮะเส้นเสร็จแล้วพร้อมขาย

แล้วก็น้ำตาลรากผักชี
อบเชยโป๊ยกักน้ำปลา

ใส่กระเทียมหัวก่อนนะคะค่ะใส่

แกะค่อยต้มให้มันมีกลิ่นหอมขึ้นมาเรื่อย

ตาเริ่มดีแล้ว

อันนี้ใส่เพื่อให้น้ำซุปมันหวานหอมอร่อยนะฮะ

โดยที่ในทุกเช้ามืดพี่หมวยก็จะทำการล้างเครื่องในต่าง
และต้มในน้ำพะโล้มาก่อน
แล้วจึงนำมาที่หน้าร้านเพื่อหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำ
หลังจากนั้นก็เอาลงต้มในน้ำซุปอีกครั้งก่อนที่จะนำมาขายได้
ส่วนอีกหนึ่งที่เด็ดขึ้นชื่อของทางร้านเลยนั่นก็คือหมูกรอบ
ซึ่งในขั้นตอนการทำก็จะเริ่มจากการต้มหมูให้สุกซะก่อน
จากนั้นก็นำมาหั่นให้เป็นแผ่นแล้วนำไปชุบด้วยแป้งทอดกรอบสูตรพิเศษของทางร้าน
เอาลงทอดไว้ประมาณสิบนาทีจนมีสีเหลืองทองน่ากิน
แล้วจึงนำขึ้นมาทานเป็นชิ้นชิ้นอีกทีก็พร้อมขายแล้วล่ะครับ
แต่พอได้ล้วงเคล็ดลับกันจนทะลุปลุกโปร่งแบบนี้แล้ว
เรื่องรสชาติจะเด็ดสมคำร่ำลือหรือเปล่า
เฮียป้องและน้องจ๊ะช่วยพิสูจน์กันหน่อยครับ
คือยังไม่ทันไม่ทันได้กินนะ
ก็คือรู้เลยว่าอร่อยอะเพราะมันหอมมากนะเฮียเนาะ
ลองเส้นก่อนที่เราได้ทำการตัดแล้วม้วนมัน
อร่อยอะเหนียวนุ่มละมุนปากมันม้วนกันแบบดื้อๆเนี่ยนุ่มๆนะ
เส้นมันแตกต่างจากที่แบบที่ซื้อสำเร็จจริงนะเฮีย
เครื่องในความไส้นะคะทุกคนคือเป็นอะไรที่ไม่มีกลิ่นคาวเลยและสะอาดอะ
หมูกรอบหนึ่งในทีเด็ดของร้านเจ๊หมวยเขา อืม อร่อยมาก กรอบนอก หมูก็นุ่ม อืม
หมูก็จะมีความแบบว่าหนังบางนะคะเนื้อแต่กรอบ
เลือดก็ไม่มีกลิ่นคาวเลยแบบมันอร่อยอะเฮียคือพูดเลยนะสิบแบบเต็มสิบให้สิบเลยที่นี่
น้ำซุปมันเข้มข้นมากแล้วกลิ่นของเครื่องเทศแบบพะโล้คือชัดเจนมากความอร่อยความละมุนความทุกอย่างมัน
คือรู้แล้วทำไมถึงได้ขายได้วันเป็นหมื่นหมื่นอร่อยมาก อร่อยกับก๋วยจั๊บรสเด็ดกันไปแล้ว
ต่อไปเรามาเปิดเส้นทางชีวิตของพี่หมวยที่สารต่อร้านก๋วยจับสามทุ่มจากคุณพ่อที่กำลังล้มป่วย
มีเพียงสมุดเล่มเดียวที่เขียนสูตรเครื่องปรุงเอาไว้พร้อมกับคุณแม่สมพรที่ช่วยกันประคับประคองร้านสืบต่อกันมา
เรื่องราวตอนนั้นเป็นยังไงให้พี่หมวยและแม่สมพรช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
จะบอกว่าคุณแม่นี่เป็นแบบรุ่นบุกเบิกใช่ไหมคะ คุณแม่คุณแม่ ทำร้านเนี่ยมาประมาณกี่ปีแล้วคะ ใช่ค่ะ
สามสิบห้าปีแล้วค่ะ คุณพ่อเอาสูตรมาจากไหนอะครับหรือว่าคิดเองเนี่ย
มามาจากเมืองจีนค่ะ มาจากเมืองจีนเลยนี่นะฮะเห็นบอกว่ากว่าจะมีวันนี้หกสาขา ค่ะ
ร่ำรวยขนาดนี้นะครับวันแรกเนี่ยความสำเร็จนี้เริ่มมาจาก วิกฤต
พ่อล้มที่ตลาดอะแล้วก็ ล้มประมาณชั่วโมงนึงคือปากเบี้ยวแล้ว
เฮ้ย อาการเส้นเลือดในสมองตีบ ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ ก็เป็นอัมพฤกษ์เลยค่ะ
พอพ่อล้มเสร็จปุ๊บก็ วันต่อมาหมวยก็มามาแกะแกะหม้อหม้อหัวเชื้อค่ะ
ตอนนั้นจดไว้ยังไม่เคยลงมือทำ

ใช่ค่ะจดไว้ตอนที่พ่ออยู่พ่อปา

ตอนนั้นที่เราทำครั้งแรกเลยพี่หมวยยากไหมคะ

มีพูดว่าไม่เหมือนบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็พยายามปรับให้ให้เหมือนคุณพ่อค่ะ
แต่ตอนนั้นหน้าที่หลักของของแม่ก็คือดูแลพ่อ

ตอนนั้นคุณแม่ดูแลคุณพ่อยังไงบ้างคะ

แล้วก็เอาข้าวให้แกทาน
ป้อนข้าวเช็ดตัวให้
ใช่ค่ะบอกว่าทำใจดีเดี๋ยวก็หายเอง

ทำของกับลูกไปก็มองแกอยู่ตรงข้าม

ตอนนั้นน้ำตาทุกวัน
แต่น้ำตาทุกวันแกก็หันมาแกก็ร้อง
พี่หมวยเหนื่อยมากโดยที่ว่า
ต้องขยายเวลาเพื่อจะหาเงินมารักษาคุณพ่อ
ใช่ค่ะตอนนั้นตอนนั้น

แล้วก็ขยับมาจากสี่โมงเย็น
เป็นครึ่งเที่ยงคืนใช่ค่ะ

ก็ทำซื้อของไปซื้อของ
เหมือนเหมือนปลาเขาอย่างนี้
ท้อท้อบ้างแต่ว่าก็ถอยไม่ได้อะ

แต่เห็นว่าโชคไม่ดีเลยคืออาการเนี่ย
มันกลับทรุดลงแย่ลงเรื่อย

เขาปวดท้องปวดท้องแล้วก็ไปหาหมอ
หมอบอกว่าต้องตัดลำไส้

หมอได้บอกไปว่าพ่อเนี่ยจะอยู่ได้อีกกี่นานแค่ไหน
คือต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ

ก็อยู่ไม่ถึงสองเดือนก็เสียค่ะ
แล้ววันที่เราท้อเราเคยพูดกับคุณแม่ไหม

ว่าก็ไม่เป็นไร

ไปแล้วจุดเริ่มของร้านนี้มันก็เลยคุณพ่อป่วย

สาขาไม่ใช่มีแค่ริมทางนะคะ

เซ็นทรัลรัตนาธิเบศแล้วก็เดอะมอลล์งามวงวาน
อ่าแล้วถ้าถ้าด้านนอกมีที่นี่บางซื่อ
แล้วก็บางโพแล้วก็ประชาชื่นค่ะ
ทุกวันนี้ก็เลี้ยงคุณแม่แบบสบายเลย สบายเลย
คือที่เขาบอกว่าคุณแม่เนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แม่กลับไหว้ตลอดเลยก็คือ
หลวงปู่ค่ะหลวงปู่เฟื่อง

อีกหนึ่งความศรัทธาที่เชื่อว่าทำให้ร้านก๋วยจับสามทุ่ม
โด่งดังมีชื่อเสียงมากว่าสามสิบปีนั่นก็คือ
หลวงพ่อเคลือบเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำสแก่กลาง
ที่แม่สมพรจะห้อยติดตัวและไหว้ขอพรร้านทุกวัน
จนเชื่อว่าทำให้มีลูกค้าแวะมาที่ร้านอยู่เป็นประจำนั่นเองล่ะครับ
คุณแม่คุณแม่เคยขออะไรหลวงปู่แล้วแบบที่เกิดปฏิหารเลยอะ
ก็ขอพรให้ขายของดีๆค่ะ
แล้วให้อยู่เย็นเป็นสุขอะไร
ไม่เจ็บไม่ไข้อะไรก็บอกกัน
งัวควายอะไรหายก็ บนท่านก็ได้เลยจ้ะ

หลวงพ่อเคลือบมีชื่อเสียงโดดเด่นด้านการบนบานสารกล่าว
เป็นที่รู้โดยทั่วกันของชาวจังหวัดอุทัยธานี
เมื่อมีของหายหรือหาไม่เจอ
หากทำการตั้งจิตบนบานระลึกถึงหลวงพ่อเคลือบ
แล้วก็จะได้ของชิ้นนั้นกลับคืนมา
หรือหาเจอแทบทุกครั้งไป
รวมถึงช่วยคุ้มครองเรื่องการเดินทางให้ปลอดภัย
และค้าขายให้สำริดผลอีกด้วยล่ะครับ
คือจริงแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นความเชื่อนะคะ
แต่ที่เราเห็นเลยนะตอนนี้คือความขยัน

พี่หมวยเป็นคนที่ผู้หญิงเก่งและตั้งใจในการทำทุกอย่างมาก

เหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวและเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยอะ
สมมุติมีคนอยากทำธุรกิจเหมือนที่หมวยอย่างนี้
อยากสร้างร้านอยากทำธุรกิจจะเจออุปสรรค
ปัญหาท้อถอยพี่หมวยมีเคล็ดลับมีอะไรแนะนำเขาไหมฮะ
สู้แล้วก็อดทนแล้วก็

ทำอาชีพที่ป๊าได้ทำไว้

ค่ะได้ทำต่อแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ได้ดูแลแม่ให้แทนป๊าแล้ว
ก็คือไม่ต้องให้ป๊าห่วงนะคะ
เรียกว่ากว่าจะฝ่ามรสุมจนสามารถสารต่อร้านให้ประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้
ก็ต้องใช้ทั้งความพยายามอดทนและฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ
สำหรับพี่หมวยและแม่สมพรแห่งร้านก๋วยจับสามทุ่ม
แต่จากร้านก๋วยจั๊บเครื่องแน่นช่วงใกล้สิ้นเดือนแบบนี้

กับช่วงอิ่มจุกสามสิบสองบาท
ที่วันนี้เนี่ยเราจะมาแจกกันแบบยิ่งใหญ่

เตรียมโทรศัพท์มือถือเอาไว้ให้พร้อม
แล้วไปหาน้องใบตองกันเลยครับ
อิ่มจุก สามสิบสอง บาทกลับมาแล้วจ้า

เพราะวันนี้เราจะแจกเซ็ตสุดพรีเมียม
ในราคาหัวละ สี่พัน บาท

การันตีความอร่อยโดย
ที่นี่มันมีเมนูอะไรยังไง

ก็จะมีแบบเป็นเซตนะครับสำหรับลูกค้ากลุ่มออฟฟิศอย่างเงี้ยครับ

โอโคโนมิมีทั้งหมดสามเซตด้วยกันใช่ไหมคะ

ตั้งแต่ สี่พัน นะครับ แล้วก็ หกพัน แล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท

ขออนุญาตให้เชฟโชว์แบบวัตถุดิบที่ใช้ในร้านหน่อยได้ไหมคะ

ใช่ครับหอยเป่าฮื้อสีดำกิงกินะครับปลาจักรพรรดิญี่ปุ่น

แล้วก็ยังมีปลิงทะเลด้วยนะครับนอก

เพราะว่าเชฟบุญธรรมบอกว่าจัดให้เลย

คุณผู้ชมสามารถทานได้แบบจุก

และมีเมนูให้เลือกกว่าร้อยเมนูนะคะ

และเราจะแจกทั้งหมด ห้า รางวัล
รางวัลละสองใบคือได้สองที่นั่งนะคะ

ทั้งหมดนี้เซ็ตหัวละสี่พัน
แต่คุณจ่ายให้เราเพียงแค่ สามสิบสอง บาทเท่านั้นค่ะ

ใครอยากอิ่มจุกแบบนี้ไปฟังกติกากันเลยจ้า เมื่อเห็นสัญลักษณ์อิ่มจุก สามสิบสอง บาทขึ้นที่หน้า
เศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ภาพที่ถูกใจทีมงานจะได้รับรางวัลประกาศผลที่ เฟซบุ๊ก เศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
มันเป็นการทำงานที่ลำบากใจมาก
เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มจากอะไรดีนะ

อันนี้คือเมนูซาซิมิทั้งหมดที่เชฟแร่ให้ดูนะคะ

เขาสไลด์มาหั่นมาในชิ้นแบบนี้เลย
แสงออกปากสดแบบยกทะเลญี่ปุ่นมาไว้ตรงหน้าเลยค่ะทุกคน
ต่อต้มตุ๋นจักรพรรดิร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นรสเด็ดซอยสวนสยามสิบแปดที่อดีตได้ขายกันบนหลังรถกระบะริมถนนจนทำให้บรรดานักชิมนักรีวิวแห่กันมาชิมสร้างปรากฏการณ์เปิดร้านหนึ่งชั่วโมง หมด ซึ่งปัจจุบันเนี่ยครับเขาก็ได้ขยับขยายร้านเข้ามาในซอยเป็นร้านที่มีโต๊ะให้นั่งสะดวกสบายซึ่งเจ้าของร้านก็
แบบก๋วยเตี๋ยวเป็นชาม หรือจะสั่งเป็นหม้อไฟร้อนไฟลุกแบบนี้เขาก็มีนะครับ
เอาเป็นว่าวันนี้เราตามน้องไปต่อ
ไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยครับ

สวัสดีค่ะ ทางนี้ค่ะกล้องอยู่ทางนี้สวัสดีค่ะพี่ต้อมนะ
เขาบอกว่าเป็นร้านที่สายเนื้อตัวจริงต้องมา

ไหนบอกสิว่าทำไมสายเนื้อต้องมาร้านนี้
เราเน้นคุณภาพแล้วก็ความอร่อยเต็มปริมาณในราคาที่เขาจ่าย

ที่ผ่านมาก็ทุกวันนี้ผมก็ ใช้การกระทำเป็นสิ่งบอกมากกว่า ทำทุกวันนี้ก็เพื่อลูกเพื่อภรรยาผมทั้งนั้น เศรษฐีป้ายแดงวันนี้น้องใบตองพา
ลาที่น้องใบตองจะบุกเข้าครัวเปิดสูตรลับการตุ๋นเนื้อแต่จะมีเคล็ดลับยังไงเราตามน้องใบตองไปดูกันเลยครับ และนี่คือน้ำซุปเราใช้น้ำเปล่าเลยไหมพ่อหรือ ว่ายังไง ใช่ครับใช่ครับจะมีน้ำสต๊อกของการต้มเนื้อมาด้วย อ่าก็คืออันนี้คือ

ซึ่งในการทำลูกชิ้นเนี่ยพี่ต้อมบอกว่า
จะต้องใช้ส่วนเนื้อสันในที่ให้ทางร้านบดมาเรียบร้อยแล้ว
จากนั้นใส่ซอสหอยนางรมน้ำปลา
ซอสปรุงรสเกลือน้ำตาลใส่แดงและแป้งมันทำการนวดนวดนวดขยำขยำ
พร้อมกับค่อยเติมแป้งมันทีละนิดแล้วจึงใส่น้ำมันลงไป
ตามด้วยน้ำแข็งเพื่อให้เนื้อเนี่ยเซ็ตตัวนวดนวดนวดขยำขยำไปเรื่อยๆอีกที
จนเนื้อเหนียวได้ที่ก็จะนำไปบีบเอาลงไปต้มในน้ำเดือด
รอจนลูกชิ้นลอยขึ้นมา
ลูกชิ้นเนื้อเด้ง
สูตรเด็ดของทางร้านน่าทานจริงเลยนะครับเนี่ย
ต่อไปเราตามน้องใบตองไปทำเนื้อตุ๋นหม้อไฟ
แต่วันนี้เรามีนักชิมสายเนื้อตัวแม่

ขอต้อนรับเจนิเฟอร์คิม มาถึงร้านทั้งที
เดี๋ยวให้พี่ต้อมทำหม้อไฟหนึ่งหม้อให้เราสองคนได้ชิม
พี่ต้อมเริ่มหม้อนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าใส่อะไรบ้าง
เริ่มจากก็จะมาเรื่องอ่า มีผักบุ้งแล้วก็ถั่วงอกนะคะ
ต่อด้วยเครื่องใน ไส้นะคะ ดูแบบละลายในปากได้เลย ไส้ครับ
อันนี้คือขอบกระด้งนะครับอันนี้จะเป็นเอ็นนะฮะ

ส่วนของ อ่าเนื้อนะฮะ แล้วก็ เนื้อของเขา แล้วก็ลูกชิ้น
ร้อยค่ะก็เสิร์ฟแบบนี้ได้เวลาไปชิมแล้ว
ค่ะ พร้อมนะคะ ไปเลยค่ะ ไปเลย
เดี๋ยวให้พี่คิมหนึ่งถ้วยหนูหนึ่งถ้วยก่อน
เริ่ม อันนี้เส้นหมี่นะคะ ส่วนอันนี้เส้นเล็กเวลา

ว่ามันเด้งขนาดไหน

อื้อหือ
เอาลิ้นตะวัดสักสองรอบ

บึดเข้าไปเลยแล้วเข้าไปย่อยข้างในไม่ต้องเคี้ยวเลยอร่อยมาก คือแทบจะไม่ได้เคี้ยวเลย คือมันเปื่อยมากเลยอะแต่ว่าหนูชอบเอ็นที่
มันแบบกรึบนิดนึงในนี้มีครบทุกอย่างโอ้โหดูไส้ดิ ไส้เลย
โอ้โหไส้หรือว่าโดนัทกลมขนาด
นี่นะคะ อันนี้คือขอบกระด้งคือสะอาดมากเลยอะ
เป็นไส้ที่แบบข้างในแน่นมาก เคี้ยวแบบหนุบหนับ นุ่มหนับ
ไม่มีกลิ่นสาบเลยเปื่อยเปื่อยอร่อยอืมลูกชิ้นเอ็นเขาทำเอง

ใช่ไหม มันจะผ่านตัวเอ็นของมันอะกรุบกรับแล้วก็เนื้อ อืม
ที่มันสดแล้วมันอร่อยอะ มันจะตีขึ้นจมูกนิดนึงคือมันไม่สาบ
ขอบกระด้งก็คือมันจะมีความกรึบกรึบจะบอกว่าเอาจริงรสชาติเหมือนกันนะก๋วยเตี๋ยวกับหม้อไฟ
แต่ว่าคนที่ชอบกินแบบเกาเหลา
เขาจะชอบกินแบบหม้อไฟเพราะว่าจะได้เอาปรุงน้ำจิ้ม
แบบที่พี่คิมทำอะแล้วก็จิ้มแล้วก็ทานกับข้าว

เวลาที่เรากินในหม้อไฟเนี่ยมันต่างกับกินที่ชาม
เพราะว่าความร้อนมันจะช่วยทำให้คอลลาเจนที่อยู่ในเนื้อเปื่อย
อันนี้เนี่ยมงลงไปเลยค่ะคุณ
ยกกันหมดชามแบบนี้สายเนื้อห้ามพลาดจริงครับ
ต่อไปเรามาเปิดใจพูดคุยถึงเส้นทางชีวิตพี่ต้อม
ที่อดีตเนี่ยสู้ชีวิตจากคนที่เคยล้มเหลวในชีวิต
ทำธุรกิจไม่ประสบความสำเร็จจนมีหนี้เป็นหลักล้าน
แล้วอะไรทำให้พี่ต้อมมาเปิดร้านต่อต้มตุ๋นจักรพรรดิ

ก่อนหน้าที่จะมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวทำอะไรมาแล้วบ้างคะ
เริ่มจากทำร้านเหล้า

ต้องพูดถึงคุณสมบัติของการเป็นเจ้าของร้านก่อน

ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด

อะก็น่าจะจ้างมอเตอร์ไซค์วินหรืออะไรก็ตามไป อืม

ก็เจอสิครับ ใช่ประมาณวงแตก เจอจริง
แล้วมันก็ต้องมีจุดเปลี่ยนที่ว่า
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกกลับตัวกลับใจอะ
รู้สึกว่าภรรยาผมจะแท้งสองครั้ง

หลังจากที่เลิกทำร้านเหล้าไปสิบสองปีเต็ม

ใช้เงินแต่ละวีค อืม

ไปเอาตังค์มาจากไหนไปจ่ายเขาไปกู้เขาเหรอคะ

พอไม่ทำก่อสร้างแล้วเราเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่

ประมาณหลักแสนอยู่สองสามแสนอยู่นะฮะ

ชอบช่วยเหลือเพื่อนฝูงมีหนี้จากเพื่อนอีกไหม?

แล้วเรามีเงินหมุนจ่ายพอต่องวดเหรอคะ
โครงสร้างหนี้เรื่องบ้านก่อนเลยปึ๊บ

ผมอยู่ในห้องอะในห้องสี่เหลี่ยม
ปัญหาก็วิ่งไป ไปวน มาเนี่ย อืมเอายังไงดี ใช่ครับปัญหามันวนอยู่ในไง ค่ะ ค่ะ อืม นอนคิดอยู่คนเดียว อ่า
ผมขับรถมาส่งลูกมอเตอร์ไซค์เอ๊ะตรงนี้มันจอดรถได้ตำรวจไม่มายุ่ง
คนอื่นเขาขายกันผมชอบทานเนื้ออืมผมก็เลยตัดสินใจไม่ยากเลย
ขอเงินภรรยาสักประมาณสองหมื่นขายก๋วยเตี๋ยว อร่อยไหมอร่อยไม่รู้ อืม
ขาย สูตรเออ แต่ตัวเองว่าอร่อยอะ เดี๋ยวมาขายก่อน ฉันว่าอร่อยฉันกินอร่อย
เดี๋ยวค่อยปรับค่อยแก้เอา ใช่ครับ เออ วันแรกขายได้
ได้กำไรประมาณสักสองสามร้อย ใช่ครับ ก็คือขายริมถนน ข้างหน้าที่รถกระบะอยู่
สองหมื่นบาทวันแรกขายได้สองสามร้อยในความรู้สึกเราเราคิดว่ามันโอเคไหมหรือมันยัง
ไม่ขาดทุนก็โอเค สำหรับผมนะเวลาผมคิดอย่างนั้นนะฮะ อืม
มันเป็นจุดเปลี่ยนตรงไหนอะพี่ที่ทำให้พี่ต้อมแบบเปรี้ยงป้างมากอะ
วันหนึ่งหม่อมถนัดแดก อ่า เขามาทานประมาณสี่ห้าครั้งห้าครั้ง อ่าพี่เสก
รู้ไหมว่าเขาเป็นหม่อมถนัดแดก ตอนเขามารู้ไหม รู้แต่ว่าผมไม่เคยเล่นโซเชียล
ผมไม่ไม่ตามผมไม่อะไร ผมก็ไม่รู้ว่า power ของแกจะขนาดไหน ค่ะ อ่า
บางคนเขาคงไม่ได้คิดว่าตัวเองจะดังแล้วขายไปมันจะได้
ทำไปใช้หนี้ไปไหม ผ่อนหนี้ไปด้วย ถึงถึงทุกวันนี้ยังยัง หมดหมดหนี้เลย ก็ใช้หนี้ไป ใช่ครับ ใช่
บอกคนที่มันล้มอยู่แล้วจะให้เขาลุกมามีกำลังใจเหมือนเรา

ผมนะคติผมนะวิริยะอุตสาหะ
แล้วก็ขยันประหยัดซื่อสัตว์อดทน
นี่คือคติของผมนะปัจจุบันนี้ผมยังใช้อยู่

หนูอยากจะให้พี่ต้อมขอบคุณภรรยา
สำหรับเงินตั้งต้นสองหมื่นบาทในวันนั้น

ก็นะที่ผ่านมาผมก็ผิดพลาดกับเขา
ไม่ค่อยจะดูแลในในฐานะสามีที่ดี
วันนี้ก็ที่มีใจทุกวันนี้ก็เพราะเขา
ให้กำลังใจนอกเหนือจากเงินทอง

ที่ผ่านมาไม่ประสบความสำเร็จ

เขาจะให้กำลังใจเขาจะไม่เขาจะไม่ทอดทิ้ง

อืม อืม ยาวอะไรผมให้หมดเลย

ในวันนี้อยากจะขอโทษเขาวันนั้นไหม
ขอโทษที่ทำตัวไม่ดีนะฮะ

ใช้การกระทำเป็นสิ่งบอกมากกว่า
ทำทุกวัน

ไม่ร้องจะร้องอีกแล้วจะร้องอีกแล้ว

จากผู้ชายเจ้าชู้นะ

วันนี้เสือร้องไห้อะด้วยความทราบซึ้งในความดีของเมียตัวเองอย่างเงี้ย ค่ะโอเคอะฝากร้านหน่อยค่ะพี่ต้อม
ผมเจ้าของร้านต่อต้มตุ๋นจักรพรรดินะครับก็ขายเกาเหลาเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อแปดโมงถึงสี่โมงเย็นครับ
แวะมาได้ตอนนี้ไม่ได้อยู่ริมถนนรถกระบะแล้วนะมาเปิดเป็นร้านเต็มตัวแบบนี้เดินเข้ามาในซอยสักประมาณสิบเมตรเนาะ
ก็จะเจอนะคะวันนี้ขอบคุณพี่ต้อมนะคะ ขอบคุณค่ะ ครับผม ครับขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะพี่ ต้อมขอบคุณ
ชีวิตนี้นะ ค่ะ ฉันถ้าอยู่ได้แล้วไม่ต้องมีผัวแล้ววันๆกินแต่เอ็น
มีเหลืออะไรที่พี่ทิพย์อยากสั่งอีกไหม?
ถ้าเจ้าของร้านเด็กกว่านี้ก็อยากจะชิมถ้าเจ้า